สวัสดีค่ะ อริสราโรเซนดาวชื่อเล่นแคโรไลน์นะคะ
วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่บอร์ดยูโดของศูนย์กีฬาของจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ก็วันนี้นะคะแครอลก็จะมาโชว์ท่าตบเบาะของยูโดค่ะ
คือยูโดเนี่ยหลายคนจะคิดว่าการโดนทุ่มมันจะเจ็บมันโหดร้าย
แต่ที่จริงถ้าเราเรียนวิธีการตกเบาะเป็นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องด้านเจ็บปวดอะไรเลยค่ะแล้ว
เดี๋ยวแพทก็มาโชว์ให้ดูกันสักสองสามท่าค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่ได้ดูท่าตบเบาะกับการซ้อมท่าต่างๆของยูโดแล้ว
แครอลก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาดูแครอลแข่งขันกีฬายูโดค่ะ
ซึ่งรายการก็แข่งที่ ศูนย์กีฬาของจุฬาเลยนะคะ
ยังไงก็หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ วันที่ สิบ เมษายนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ